ขีดเส้นใต้การเมืองไทยในคืนนี้นะคะ
คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึงการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ

ซึ่งก็มีการพิจารณากันตั้งแต่สิบเจ็ดถึงสิบเก้า
เพิ่งมีมติรับหลักการกันไปเมื่อสักครู่นี้เอง
รับหลักการไปสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงอะนะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะคุณสุภาพจะมาพูดถึง
งบประมาณของแต่ละกระทรวงคือมีการพูดถึงกระทรวงกลาโหม
กระทรวงด้านความมั่นคงคือถ้าลองจัดอันดับจากมากไปหาน้อยเนี่ย
กระทรวงกลาโหมอยู่ในอันดับสักห้าได้แต่มีสักเจ็ดกระทรวงที่ลดงบประมาณลง
แล้วก็เป็นพวกศึกษาธิการการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวคุณสุภาพจะมา
แหละงบประมาณในแต่ละกระทรวงดูนะคะติดตามจากคุณสุภาพได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการอภิปราย
พรบงบประมาณ เป็นไปตามคาดเลยครับ
หมวดของงบประมาณที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์และหยิบยกมาอภิปรายกันมากที่สุด
คือหมวดของงบประมาณว่าด้วยภารกิจด้านความมั่นคงครับ
ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นน่ะขอดูรายละเอียดที่เป็นตัวเลขหน่อยครับ
ว่างบประมาณที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านๆมามันเป็นยังไง
รายละเอียดบอกว่า งบ ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงเนี่ย
ตัวเลขที่ท่านเห็นในจอ
ล้านบาท มีมีมีเศษนิดหน่อย คิดเป็นสัดส่วน สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมด
งบกระทรวงกลาโหมเนี่ย สองแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท
ถ้าดูว่ามันเพิ่มจากปีก่อนขึ้นมาเนี่ย เพิ่มจากปีก่อนขึ้นมา หกพันสองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท
งบของสามเหล่าทัพ ได้รับงบเพิ่มขึ้นทุกกองทัพ
กองทัพบกเนี่ยได้เพิ่ม สองพันสามร้อย ล้านบาท
เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
กองทัพเรือ ได้เพิ่มขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
เป็นเงิน สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
กองทัพอากาศได้เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
เป็นเงิน สี่หมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
เอาตัวเลขกลมๆนะครับ ก็แปลว่าทุกกองทัพได้งบเพิ่มขึ้นมาทั้งหมด
งบที่น่าสนใจอีกก้อนหนึ่งก็คืองบยุทธศาสตร์พัฒนาศักยภาพ การป้องกันประเทศและความพร้อมเผชิญกับภัยคุกคามทุกมิติ
ซึ่งงบนี้กระจายอยู่ในสามเหล่าทัพ ทั้งสำนักงานปลัดด้วยและกองบัญชาการทหารสูงสุดด้วย
มีงบรวมกันสูงถึง แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
ทีนี้พอไปเปรียบเทียบว่า ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ ยึดอำนาจมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
จะเห็นเลยครับว่างบกระลาโหม

ปีห้าเจ็ดเนี่ยวงเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบ ล้าน
พอปีห้า พอมาถึงปีหกสอง จาก หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบ ล้าน
มากลายเป็น สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้าน
แล้วพอในงบประมาณตัวล่าสุดที่กำลังอภิปรายกันอยู่เนี่ย
เพิ่มเป็น สองแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท

ซึ่งส่วนใหญ่ก็ ก็นำไปซื้ออาวุธ
เช่นเรือดำน้ำรถถังรถทุ่มเกราะ
แล้วก็มีเป็นงบผูกพันไปอีกหลายปี
นี่ไงคือตัวเลขที่ ที่ทำให้ สสฝ่ายค้านเขาอภิปราย
เอามาชำแหละ ว่า
การที่ไปเพิ่มงบประมาณด้านความมั่นคงมากเกินไปเนี่ย
มันทำให้งบประมาณที่จะใช้ไปแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ไปแก้ปัญหาให้ปากท้องประชาชน
คนที่เขาลำบากเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่
เมื่อเอางบไปปูดอยู่ในกองทัพโป่งอยู่ในกองทัพมาก
ที่มาใช้แก้ปัญหาแก้ด้านเศรษฐกิจก็ต้องน้อยลง

ประเด็นนี้ถ้าจะถูกมองว่าเป็นเรื่องการเมืองก็มองได้

มันเป็นประเด็นที่ค้างคาอยู่ในความรู้สึกของคนจริง
คนเราเนี่ยถ้าอยู่ดีกินดี
รายได้ดีเหมือนเดิมทำงานเรียบร้อยค้าขายได้
ไม่มีปัญหาไม่ตกงาน
รัฐบาลจะเอางบไปทำอะไรเขาก็ไม่ค่อยสนใจ
แต่พอในภาวะที่มันเกิดวิกฤต

แล้วมีปัญหาเข้ามาในครอบครัว

เกิดร้านเปิดร้านก็เจ๊งทำมาหากินอะไรก็ฝืดเคือง

มีหนี้สินเป็นดินพอกหางหมู
กู้หนี้นอกระบบสารพัดสารพันธุ์
พอความทุกข์ประดังเข้ามาเนี่ย
คนก็จะถามหาว่าเออแล้วรัฐบาล ทำไมจึงไม่จัดงบ
มาแก้ปัญหาปากท้องให้มากกว่านี้
อย่างที่สสฝ่ายค้านก็พูดกัน

แล้วพอแจกแจงออกมาว่ามีความจำเป็น
อะไรนักหนาถึงไปใช้ งบไปในเรื่อง
ซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์

ถึงแม้รัฐบาลถึงแม้นายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

จะเพียรพยายามอธิบายมาแล้วหลายรอบ
ว่าถ้าเราไม่มั่นคงประเทศไม่มั่นคง
เศรษฐกิจจะดียังไงเดี๋ยวก็มีปัญหา
ฉะนั้นภาระเรื่องความมั่นคง
ภารกิจเรื่องด้านความมั่นคงจำเป็นต้องใช้งบประมาณ

แต่ว่าคนเขาจะคิดยังไงนั่นเรื่องหนึ่ง

วันเดียวกับที่เขากำลังชำแหละ
งบประมาณด้านความมั่นคงเรือประมาณกองทัพนี่แหละ
มีข่าวนี้ขึ้นมา พร้อมกันเลยครับ
หัวข่าวบอกว่าปปชประเมินความโปร่งใส
ศาลอายการกลาโหมรังท้าย
อีกฉบับบอกกลาโหมคะแนนโปร่งใสต่ำสุด
ข่าวนี้มายังไงครับคือ
เขาสำนักประเมินคุณธรรมความโปร่งใสและปปช.
เขาประกาศผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน

ภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ปีเนี้ย
แล้วนี่ท่านดูตรงนี้หน่อย
คุณวรวิทย์สุขบุญเลขาปปช.

ปีนี้เนี่ยมีหน่วยงานรัฐร่วมประเมินทั้งหมด

ทีนี้ใครได้คะแนนยังไง
เลขาบอกว่าถ้าแยกเป็นประเภทหน่วยงานพบว่า
หน่วยงานที่ได้สูงคะแนนสูงสุดคือองค์กรศาล
ได้ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสาม คะแนน
รองลงมาคือองค์กรอายการได้ เก้าสิบจุดหกหนึ่ง คะแนน
ทีนี้ พอ แยกเป็นกลุ่มกระทรวง
กลุ่มกระทรวงที่สังกัดหน่วยงานภาครัฐ
พบว่ากระทรวงที่ได้คะแนนสูงสุดคือโปร่งใสที่สุดเนี่ย

ได้ เก้าสิบจุดศูนย์สี่ คะแนน
รองลงมาเป็นกระทรวงวัฒนธรรม

กระทรวงดิจิตอลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

กระทรวงที่มีคะแนนต่ำที่สุด

ได้ แปดสิบห้าจุดศูนย์ห้า คะแนน
แปลว่ากระทรวงกลาโหม ไม่โปร่งใสมากที่สุด
กระทรวงกลาโหมใช้จ่ายงบประมาณโปร่งใสน้อยที่สุด
ถ้าเป็นไปตามสำรวจนี้
ในสภาเขากำลังพูดกันเรื่อง งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงกลาโหมกองทัพและความมั่นคงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
แต่พอมา ข่าวอีกด้านหนึ่งบอกว่าการใช้จ่ายงบประมาณของกระทรวงกลาโหม
ซึ่งต้องดูแลทั้งสามเหล่าทัพด้วย
มีความโปร่งใสน้อยที่สุด
มันก็เกิดความรู้สึกสวนทางกันสิครับ
ระหว่างได้งบมาก เพิ่มงบมากกับมีความโปร่งใสน้อย
ผมบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นทางการเมือง
ไม่ใช่เรื่องที่สื่อตกเป็นเหยื่อฝ่ายค้าน
แต่ว่า ผลสำรวจที่ว่านี้ปปชเขาเป็นคนทำนะครับ

ไม่ใช่เรื่องของความรู้สึก
ฉะนั้นจากนี้ไป
สิ่งที่กระทรวงกลาโหมกองทัพ
และหน่วยงานเกี่ยวกับความมั่นคง
จะต้องพึงระวังก็คือว่า

คะแนนความโปร่งใสของกระทรวงกลาโหม

แบบที่เป็นอยู่ในปีนี้
นี่คือเขตเส้นใต้

สวัสดีครับ